ต้องกับพี่เอชายานะคะจะพามาบุกร้านร้านนี้เลย
บอกว่าเป็นร้านที่รายได้นะต่อเดือนหลักแสนบาท
โอ้โหจริงมากเลยนะ
เขาขายได้วันละแปดร้อยไม้ขายอะไรรู้ไหม
อะไรอะ หมูปลาร้า
นี่แหละครับร้านหมูปลาร้าสายซิ่ง
ตั้งอยู่ใต้ตึกสี่ห้าคอนโดป๊อปปูล่าย่านเมืองทองธานี
ซึ่งนอกจากเมนูขึ้นชื่อประจำร้านอย่างหมูปลาร้าแล้วเนี่ย
เขาก็ยังมีเมนูแซ่บอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น
หมกเนื้อตำถาดหอยโข่งยำปูม้า
โอ้โหน้ำลายไหลที่สำคัญนะครับ
รายได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ
จะขายดีขนาดไหนตามน้องไปต่อ
และพี่เอชายาไปหาเขากันเลยครับ
พี่วุฒิหมูปลาร้าสายซิ่ง อ้าวทำการบ้านมา รู้จักด้วย ครับผม

จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าพี่ขายได้วันหนึ่งแปดร้อยไม้อะ

เฮ้ยแล้วเยอะที่สุดที่เคยขายได้คือกี่ไม้?

ต่อวันเหรอพี่ ต่อวันครับผม จุดเด่นของหมูปลาร้าสายซิ่งของเราคืออะไร ของ
ผมนะหมูผมจะใช้เป็นสันคอแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็บวกกับน้ำจิ้มปลาร้าที่เป็นสูตรเด็ดของเรา
เลยกลายเป็นสูตรเด็ดของร้านเรา
แต่ว่าอยากรู้จริงว่าทำไมชื่อร้านทำไมต้องสายซิ่งด้วย

อ๋อ คือมาจอดกินหรือจอดดู โอ้

อยากรู้วิธีการหมักหมูหมักเนื้อออกมายังไง
ให้มันเข้ากับไอ้น้ำจิ้มปลาร้าบองของเขาอะพี่เอ

น้องใบตองเห็นของเด็ดขายดีทีไร
ก็ต้องขอดูเคล็ดลับกันทุกที
ซึ่งพี่วุฒิเขาก็ใจดีใจดี
ยอมเผยขั้นตอนการหมักหมูกันให้เห็น
เริ่มจากต้องขอแนะนำเป็นวัตถุดิบตัวหมูก่อนนะครับ หมูใช้

เวลาที่มันย่างครับมันจะได้ไม่แห้งแล้ว

ซอสปรุงรสนะแล้วก็มีน้ำมันพืช หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าจนกระทั่งน้ำมันซึมเข้าไป โอเค

มันจะได้เข้า มันจะเร็วถูกต้องถูกต้องครับคุณ

ก็หมักมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเอาไปแช่เย็นนะครับค้างประมาณเอ่อ

ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องมาเสียบไม้
วิธีการเสียบไม้ก็ต้องมีเทคนิคใช่ไหมคะ ถูกต้องครับผม

ทำผมก็จะเสียบเนี่ยปุ๊บ ปึ้ม ปึ้ม แล้วก็กลับ โอ๊ยนิ้วอันนั้น ค่ะอุ้ย
ไปกลับมานะครับมันก็จะได้ ไม้ กินได้ ก็เป็นแบบ

นะ พี่พี่เอลองครับ วิธีการเสียบเนี่ยมันจะช่วยให้คน

เป็นเป็นเป็นข้างเดียวมันต้องตัดให้

โอ้พี่เอสวยครับพี่เอสวยพี่เอสวย อืม ยินดีครับผม ไม่เอาไม่เอาขอบคุณนะคะ คุณขาเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าปิ้งออกมาแล้วจะเป็นไงแล้วทำไมถึงอร่อยขนาดไหนถึงขายได้เดือนเป็นแสน เดี๋ยว เดี๋ยวยังยังไม่สุก พี่ไม่ไหวแล้วขอ พี่กิน

ยังขาดไปอีกหนึ่งเมนูสำคัญนั่นก็คือปลาร้าบอง
ที่จะต้องใช้เป็นเหมือนน้ำจิ้มกินคู่กับหมูปลาร้านั่นเองล่ะครับ
ซึ่งเคล็ดลับการทำจะเป็นยังไงให้พี่วุฒิช่วยบอกหน่อยครับ
อย่างแรกนะครับเราจะใช้ตัวปลาร้านะครับในการปั่นในเครื่องสมูตตี้นะครับ
จะเป็นตัวนะครับจะกลายเป็นครีมครับผม
หอมแขกนะครับแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ขาแก่นะครับ
เอาไปต้มนะครับแล้วก็ทำให้เขานิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้มีกลิ่นอโรมานะครับ
เดี๋ยวเราจะนำมาปั่นนะครับผม ตอนนี้นะครับปั่นทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับ
ต่อไปเราก็ใส่พริกป่นนะครับผมนี่ครับหนึ่งชามเลยเยอะๆเลย
คนทุกอย่างนะครับให้เข้ากันก่อนนะ
กลิ่นเริ่มออกแล้วครับกลิ่นเริ่มออกกลิ่นพริก
หลังจากคนเข้ากันดีนะครับยังไม่เสร็จนะครับ
เราต้องนำไปต้มนะครับให้ปลาร้ามันสุกก่อนนะครับผม
น่ากินมากมากเลยนะครับเนี่ยแต่รสชาติจะเด็ดเหมือนหน้าตาหรือเปล่า
ต้องยกให้เป็นหน้าที่ของพี่เอและน้องใบตองกันแล้วล่ะครับ
ได้เวลามาชิมกันแล้วนะคะนี่ไม่ต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของสายหมู
ส่วนพี่เอ สายเนื้อ เราก็ต้องจิ้มกับปลาร้าบอง ใช่ครับผม

มีวิธีการไหมว่าถ้าเราจะทานเราต้องเริ่ม ก็เริ่ม
ก็คือเอาเอาตัวหมูหรือตัวเนื้อครับจิ้มกับปลาร้า

ไม่เคยกลัวปลาร้าเลย
เป็นรสชาติใหม่ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ จริงครับ บางอร่อยอะ มันเข้ามากเลยอะพี่เอ
เนี่ยสั่งจากสายบัวกินเล่นเลยครับแทน snack
มันเป็นอีกหนึ่งรสชาติใหม่ที่มันแบบเข้ากันอะ

เรียกว่าสูตรปลาร้าของคุณก็เด็ดมากเลยนะครับผม
อย่างที่บอกเมนูเด็ดไม่ได้มีแค่หมูปลาร้านะจ๊
นี่ค่ะทั้งหมดนี่คือเมนูขายดีด้วย

นี่ก็คือหมกเสือครับพี่

มันเป็นการผสมระหว่างแกงป่ากับแกงอ่อมอะครับผม
สมุนไพรไทยของเราเนี่ยเลิศจริงนะ
ถ้าเกิดว่าคุณได้ซดเข้าไปคือมันโล่งมากเลย

พอกัดเข้าไปนะคุณได้ได้น้ำได้เนื้อแบบเต็มเลย

ไปนะไม่ได้เลยนะ ใช่ อ๋อเหรอ

อันนี้เป็นยำปูม้าครับผม
ยำปูม้าอุ้ยดูสีน้ำยำเขาสิ

ยำรวมทะเลหมูกรอบครับผม
เราไปกินยำบางที่

ใช่ไหมดึงออกไปยังไงก็ดึงไม่มา แต่อันเนี้ย ใช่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

แม่ท่าทางจะแซ่บจริงจริงนะครับเนี่ยแต่ได้ชิมกันจนอิ่มแล้ว
ก็ถึงเวลาที่จะต้องมาคุยถึงเส้นทางชีวิตของพี่วุฒิกันบ้าง
เพราะกว่าจะมาเป็นร้านหมูปลาร้าสายซิ่งที่ขายดีแบบนี้
ก็เรียกว่าต้องผ่านความลำบากมาไม่ใช่น้อย
โดยเฉพาะครั้งหนึ่งเคยโดนโกงจนเกือบหมดเนื้อหมดตัวมาแล้ว

ก็สมัยก่อนนะครับเราก็เริ่มต้นนะครับว่าเราไปทำธุรกิจ
เป็นการนำผักจากจังหวัดตากนะครับเข้ามาขายในกรุงเทพ
ด้วยความที่เรายังเป็นวัยรุ่นและอยากลงทุนทำธุรกิจ
แต่สุดท้ายคือเราด้วยความที่ไม่มีความละเอียดรอบครอบพอ

มาปุ๊บสุดท้ายเขาไล่เราออกจากบ้าน
เขาบอกว่าทำธุรกิจนี้ขาดทุน
ให้เราออกไป ทั้งที่คนที่ทำบัญชี
เป็นรุ่นพี่เราอีกคนนึงก็ดูบัญชีอยู่

ก็หมดไปประมาณเจ็ดแสนครับ
เป็นก้อนสุดท้ายเลยไหมทางวุฒิหรือ ก้อนสุดท้ายครับ

หนึ่งคือเราจะซื้อข้าวมาประมาณสองกิโล
ซื้อปลากระป๋องมาแพ็คแล้วก็ซื้อไข่มาแผงหนึ่ง
เราคุยกันสองคนว่าเออเดี๋ยวเราต้องอยู่ให้ได้

แล้วทำอย่างเงี้ย หนึ่ง เดือนแต่ผมก็สงสารแฟน แบ่งหก

ค่านมลูกไม่พอ เราก็ต้อง save ไว้ มันเลย มันต้อง save

ทีนี้ก็คือตัดสินใจแล้วว่าจะขายหมูปลาร้า
แต่ทีนี้มันมีอยู่หนึ่งจุด
ที่เหมือนเป็นแบบเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราทำอันนี้แหละ
ค่ะ ไม่ได้ผมเจอคนเดียวแฟนผมก็เจอ หรอ
วันหนึ่งที่ผมมาเริ่มคิดว่าจะขายภายในสามวันเนี่ย
ถึงมันในหัวเราเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปที่ไหน
ไปอะไรยังไง แฟนขับรถไปเรื่อยๆ

หัวผมเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยผมเห็นแต่หน้ากง

มันเหมือนมีทริคในการไหว้ แล้วผมก็ทอ๋อ

ยันที่ก็หลังศรัทธาและได้ขออะไรได้หมด
เลิกรากันเหมือนกันนะ แต่ก่อนเขาวัยรุ่นเขาก็จะเจ้าชู้
โทรศัพท์เข้ามาก็เปิดไล่ดูข้อความอุ้ม
ก็ดูเห็นอืมเขากอดกับผู้หญิงคนนึงตอน
เราโวยวายมั้ยเราบอกเขาเราอะไรไหมหรือเราแบบ
มาหาแม่เลยวันนั้นบอกไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่แล้ว
เหตุการณ์นั้นมันเกิดก่อนที่เขาจะคลอด

บุหรี่ก็ไม่ดูดอะไรก็ไม่นั่นเลย

ข้อหนึ่งคือผมก็สัญญากับเขาเลยว่า
ผมจะไม่ยุ่งอีกต่อไป ผิดไปแล้ว จากนี้ไปปุ๊บผลกำ

ตอนนี้นะครับตึก ซี ห้า เมืองทองธานีนะครับ แล้วก็โปรดติดตามครับว่าเราจะมีร้านหมูปลาร้าสายซิ่งอีกหลายสาขานะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับสนใจแฟรนไชส์หมูปลาร้าสายซิ่งนะครับ ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ เก้า หก สอง เก้า หนึ่ง สาม นะครับพุทธนะครับผม